เข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันนะคะในช่วงสุดท้ายแล้ว

หน้าแบบว่าละมุนนะหวานนะ

สไตล์ส้มตำปลาร้าปลาแจ่วบอง
คุยกันมาสามวันแล้วนะคะยังไม่ได้ฟังเสียงเขาร้องเพลงเลยอะ
วันนี้เลยขอเป็นเพลงแบบที่สุดของเพลงรัก
ในแบบฉบับของ Air the Mousse กับรายการแม่บ้านประจันบานที่นี่ที่เดียว

เพลงแรกเลยที่สุดของเพลงรัก

เออแฟนคลับเปิดตัวแฟนเปิดตัวแฟน

วันที่สุดที่สุด
ลับมานะ
ขอเธอคืนกลับมาได้หรือเปล่า
มาอยู่กับฉันก่อน
อย่าเพิ่งหนีฉันไป
ได้ยินไหม
ว่ารักเธอหมดใจ

จะกี่ล้านกี่หมื่นก็พร้อมใจ
จะรั้งเธอไว้ไม่ให้ไป
จากฉัน

จะกี่ล้านกี่หมื่นก็พร้อมใจ
หมดตัวก็ยอมไม่เป็นไร
แค่เธอกลับ มา

Volume สาม เวลาร้องเพลงมันอยู่ที่ volume

เดี๋ยวพี่ดูดน้ำมูกให้
เป็นคนชอบชอบแบบเสียงอะไรแบบนี้

แล้วยิ่งเจอตัวจริงมันขนลุก
มันดูหน้าก็ดีแล้วร้องเพลงเมื่อกี้มันขนลุกอะ

เอาเป็นเพลงต่อไป เอาเป็นแบบฮุกๆเลยแบบว่าโดนๆ โอเค

เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอต้องไป

ต้องยอมรับคำว่า
สีย เจ็บที่ ใจ
เขาคือคนไม่เจ็บที่วันนี้เธอรักเขาหมด
หัว ใจ โอ้ แป๊บนึงเพลงนี้ใครแต่งนะ บอกมือกีตาร์แต่งไว้ เอ้ยไม่ให้มือกลอง ใช่ครับ

และทำไมถึงชอบเพลงนี้เพลงนี้มันโดนอะไรเรา โด

จนถึงแบบเจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอนั้นต้องไป
เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ
เจ็บที่ต้องรู้ว่าเขาคือคนใหม่

ผมก็แล้วผมก็แบบมันขาดประโยคนึง

เจ็บที่วันนี้เธอรักเขาหมด

แต่แต่ท่อนสุดท้ายมันช่วยทำให้ขนลุกมากขึ้นนะ

โดนใจเออเนื้อหาโดนใจ

คือเป็นเพลงแบบว่า

ต่อไปที่จะร้องเนี่ยเป็นเพลงที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อน

จำได้ว่าคุณพ่อผมร้องให้คุณแม่ฟัง

ตอนผมเด็ก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือจะลอง หมายความว่า แม่ ลองให้พวกเราคือ
ร้องแบบจีบกันอะไรอย่างนี้

นี่ชื่อเพลงเป็นไปไม่ได้นะครับ
ถ้าฉันมี ยี่

อย่างทศกัณฐ์
ยี่สิบตา

จะมองเธอไม่เลี้ยว ยี่สิบ

จะสวมสอด
กอดเธอผู้เดี

อย่ามาเกี่ยวไม่

ยี่สิบ
สีดา อย่ามา

และเลี้ยว

รู้จักรู้จักทุกเพลง โอ้ยแต่เพลง

เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอออาต้อยร้องไวเพราะมาก
ใช่เพลงนี้แบบเคยร้องเพลงนี้ให้ผู้หญิงคนไหนหรือเปล่า

ทำไมถึงชอบเพลงนี้เพราะว่า ไม่ผมคิดว่าแบบเขาเขาเปรียบเปรยได้ดีมาก
เพลงนี้แบบลองไปนั่งแบบดูศึกษาเนื้อเพลงเนี่ยเขาแบบเขาเขียนดีมาก
มันเป็นลงลงล็อกหมดเลย เนาะ มันเป็นสละสลวย อะ มัน คือแบบทั้งหมด ในร่างกายของเราเนี่ย
เราแบบมองแล้วแบบสนใจแค่ผู้หญิงคนนี้ โอ้ ใช่ใช่
เราไม่สนอีกแล้วเราขอแค่คนนี้คนเดียว
คือชีวิตจริงมุมมองความรักก็เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า

จิกหมอนก็เป็นแถวแล้วเนี่ยตอนนี้
ตั้งแต่ฟังมาเนี่ยนะสามวันเนี่ยน้องเขาแบบว่า

เป็นคนที่แบบว่าจิตใจน่ารักมากเนอ

นึกว่าแบบว่าบางคนเห็นดูเป็นเด็กแนว
นึกว่าจะแบบเจ้าชู้เลอะ

ว่า dark side เป็นยังไงเนาะ ไม่เดี๋ยวตอนนี้เริ่มกลัวแล้ว

โอเคโอเค โอ้ยทำไม เวลาหมดลงแล้วอะ
เอาอย่างนี้ให้ฝากผลงานแล้วกันค่ะ โอเค
อ่า โอเค เวลาหมดลงแล้วค่ะ

วันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดี ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดี ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป